สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับทุกคน เฮ้ย
พ่อแม่พี่ป้าน้าอาและพี่ๆทั้งสามคน
จ้ะ วันนี้อา อาอะไรอา โอ้ย กำลังหา อะไร
คุณตักขึ้นมาแล้วเฮ้ย อะไร
คุณจูด้งอยู่ดีๆคุณมากินโชว์แบบนี้ได้ไง ค่ะ แซ่บจริงๆเลย

ครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มากินหรอกแต่ว่าจะมาหาหอยจะมาหามุกเมโลในหอยเนี่ย ทำไมต้องเป็นหอยเชอรี่อะ
ขอดูสักตัวได้ไหม ขอกินสักตัวได้ไหม
ได้ครับ นี่คุณผู้ชมดูนี่หอยเชอรี่จริงนะ
อ้วนมากเลยอะ โอ้นี่ดูดิแล้วหยดติ๋งหยดติ๋งเลยอะ เอาจริงๆนะ
แล้วจะมาหามุกอะไรในหอยอะไร
แต่ต้องบอกเลยว่ามุกเมโลเนี่ยเขามีคุณค่าแล้วก็มีราคามากเลยนะครับ เหรอ
ใช่แต่ว่าใครที่จะมีบ้างไปดูกันเลยครับ
หากจะกล่าวถึงขุมทรัพย์หลายคนอาจคิดว่าจะต้องไปไล่ล่า
ถึงจะได้ขุมทรัพย์เหล่านั้นมาคลอง
แต่สำหรับบางคนอาจได้ขุมทรัพย์จากธรรมชาติมาคลองโดยบังเอิญก็เป็นได้
วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับขุมทรัพย์ล้ำค่าที่มาจากสัตว์โลก
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่คนดวงเฮงคนแรกกับการพบมุกเมโลจากหอยเชอรี่
แล้วนี่ก็คือโฉมหน้าของหนุ่มดวงเฮงคุณสุมิตรบุญมา
ชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ที่พบมุกเมโลในหอยเชอรี่
ตนซื้อมาทำเมนูลวกจิ้มเพื่อกินในงานเลี้ยงสังสรรค์โดยบังเอิญนั่นเอง
คุณสุมิตรเล่าว่าหอยทั้งหมดนี้ตนได้งมมาจากคลองหลังบ้านจากนั้นก็นำหอยทั้งหมดไปทำเมนูลวกจิ้มเพื่อกินกัน
โดยในระหว่างที่เคี้ยวฟันของเขากัดไป กระทบกับ วัตถุแข็ง กัดปึ๊บลงไปนี่มัน
เขาจึงนำวัตถุนั้นออกมาดูแล้วก็พบว่ามีลักษณะคล้ายไข่มุกเมโลที่เป็นข่าว
จึงทำให้เขามั่นใจว่าวัตถุที่เจอในหอยเชอรี่ครั้งนี้จะต้องเป็นมุกเมโลอย่างแน่นอน
ซึ่งเขาจะส่งมุกชนิดนี้ไปส่งตรวจดู
หากเป็นมุกเมโลจริงแล้วก็ก็จะขายแล้วนำเงินมาเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาว
มาต่อกันที่คนดวงเห็งที่เจอของลำค่าชิ้นใหญ่อย่างสาวคนนี้พบฮวกหวานหนักสี่สิบสี่กิโลกรัม
เรียกได้ว่าเจอโชคใหญ่ของจริง เมื่อคุณสุพันธ์นีสอนนา ชาวบ้านในอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เจออ้วกวาฬหรืออำพันทะเลก้อนโตที่มีน้ำหนักมากถึง สี่สิบสี่ กิโลกรัมโดยบังเอิญ
โดยเธอเล่าว่าเธอพบวัตถุประหลาดก้อนสีขาวมาเกยตื้นที่ริมหาดในระหว่างที่เธอกำลังไปเก็บขวดพลาสติกที่ริมหาดด้วยรูปลักษณ์ของมันที่คล้ายกับอ้วกวาฬที่เคยเป็นข่าวดังเธอจึงเก็บวัตถุก้อนนี้มาไว้ที่บ้าน
เมื่อมาถึงบ้านเธอก็ได้นำไฟแช็กไปลนที่วัตถุชนิดนี้ก็พบว่ามันมีการละลายออกมาเป็นไขมันจึงทำให้เธอเชื่อว่านี่คืออ้วกวาฬของแท้อย่างแน่นอน
ทั้งนี้เธอจะนำไปส่งตรวจเพื่อดูคุณภาพของไขมันก่อนจะนำไปขายต่อในอนาคต

กำลังจริงจังเรื่องการหามุกเมโลเหรอน้องใบตอง

เอาคืนคุณจูด้งไปได้แล้ว

ไม่ต้องมาหามั่วหรอกคุณมัวแต่กินนี่นะ

เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวไปหามุกเมโลต่อนะครับ ค่ะ
ขอให้เจอแล้วเจอกันค่ะคุณจูด้ง ครับ